เมื่อเช้าผมก็เห็นข่าวก็ไปตรวจสอบเออตกลงเขาจะขึ้นจริงนะค่าไฟเนี่ย

เดี๋ยวรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนะฮะขึ้นแน่นะครับ
ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเอาเป็นว่ารวมแล้วจะเป็นหน่วยละสี่บาทอะ
จากเดิมเท่าไหร่ไม่รู้ท่านไปเอาบินค่าไฟมาแล้วก็คำนวณไว้เลยนะฮะ
พฤษภาคมถึงสิงหาคมจะเป็นหน่วยละสี่บาท ค่ะ
ถ้าท่านใช้อยู่ร้อยหน่วยสำหรับบ้านท่านก็ท่านก็คูณสี่เข้าไป

ใช่ค่ะก้อนหนึ่งขึ้นตั้งห้าบาท
ไม่รู้ยี่ห้อไหนนะแต่เขาขอขึ้น

ไข่ไก่เนี่ยปรับขึ้นราคานะฮะ
ไข่คละหน้าฟาร์มปรับขึ้น

คือเราไปตรวจสอบมาเนี่ย

หรือว่าชาวบ้านบอกว่าเอาก่อนหน้านี้เนี่ย
เพิ่งขึ้นไปยี่สิบสตางค์เนี่ย

นี่ขึ้นอีกสิบสตางค์ต่อฟอง
เท่ากับว่าตอนนี้ปรับจาก

คือเขาบอกว่าเพื่อลดภาระต้นทุน

เราไปตลาดสดห้วยขวางนะครับ
คุยกับเจ้าของร้านขายไข่ไก่นะฮะ

นี่ฮะเฮียชัยโรธนะฮะ

ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่คือมันก็เป็น
สิ่งของจำเป็นนั่นแหละเขาก็ต้องมาซื้อ

ตอนนี้ร้อยเก้าบาทต่อแผง

จากเดิมเนี่ยเบอร์สามร้อยหกบาท

เบอร์ศูนย์นี่ใหญ่สุด

แผงละสามบาทอย่างเงี้ย ใช่นี่นะฮะ

ขายไข่ไก่อีกร้านบอกว่าวันนี้วันแรก
ปรับเพิ่มราคาขึ้นนะฮะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยลองช่วยมาดูให้หน่อยกันแล้วกัน

เวลาปรับขึ้นปรับลงแบบไหนอะไรยังไง

ค่ะ อยากให้ลดวันนี้หน่อยหนึ่ง

รับสภาพไม่ไหวแค่นั้น

มันก็รับไม่ได้อะเพราะของทุกอย่างมันก็ขึ้นอะ

ยังยังไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เหมือนยี่สิบแล้วขึ้นติดกันอย่างนั้น

ถ้าเกิดว่าราคายังสูงขึ้นแบบนี้
แล้วจะมีผลกระทบยังไงบ้างคะ ก็มีแน่นอนแล้วฮะ

ต้องเอาไข่เบอร์ที่เล็กมาขาย
มันมันไม่เป็นไปตามเบอร์สิครับ

เอาไข่เบอร์สามเบอร์สี่เข้ามาคละ
กลายเป็นไข่คละแล้วมาทำราคาตรงนั้นให้ได้

มันก็อาจจะแพงขึ้นหน่อยไข่ดาวใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวบอกตลาดคนก็ไปเดินน้อยลง

ค่าไฟนะครับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน

ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเฉลี่ยแล้ว
เพิ่มขึ้นหน่วยละยี่สิบสามจุดสามแปดสตางค์
พฤษภาคมถึงสิงหาคมพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาสี่เดือน
ปีหกห้าหน่วยละสี่บาทนะฮะท่านผู้ชมครับ
ปัจจัยหลักก็มาจากผลกระทบสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน
ซึ่งส่งผลต่อวิกฤตราคาพลังงานโลกที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการ
ก็เลยต้องขึ้นค่าไฟตรงนี้ถามว่า กระทบอะไรแบบไหนยังไงบ้าง
ฮะ คือคุณพี่สุภาบอกว่าก็แน่นอนก็ต้องกระทบอะอย่างเนี้ย
เครื่องปั่นมะพร้าวขายน้ำกะทิ ก็ต้องใช้ไฟ
ลูกค้าเองเขาก็กังวลนะฮะลองฟังดูนะครับ ปีที่แล้วมันยังก็ไม่หนักขนาดนี้นะปีนี้หนักกว่า ปีนี้แย่กว่า แย่กว่าแย่กว่ามาก
เดือนนี้เดือนนี้เงียบสุดเลยนะเงียบมาก
เดือนที่แล้วก็ยังไม่ขนาดนี้นะเดือนนี้เงียบมาก
อาจจะเป็นช่วงปิดเทอมด้วยมั้งอะไรด้วยมั้งอะไรอย่างนั้นละมั้ง

กังวลอยู่แล้วเพราะรายรับมันน้อยลงเนอะโควิด
บางคนก็ทำงานไม่เต็มไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เดือดร้อนนะเพราะปกติก็เปิดแอร์ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนด้วยอะค่ะ
แจ้งข่าวเพิ่มอีกสักเรื่อง

สบู่ก้อนขอขึ้นห้าบาทต่อก้อน

นี่ฮะนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยคุณสมชายพรรัตนเจริญนะครับ
บอกว่าได้รับแจ้งจากผู้ผลิตสบู่นะเป็นสบู่ก้อนยี่ห้อหนึ่งนะ

ไม่ใช่ทุกยี่ห้อนะฮะยี่ห้อหนึ่ง
ขอปรับราคาขายห้าบาทต่อก้อน
เนื่องจากต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นอย่างเช่นน้ำมันปาล์ม
ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในการผลิตสบู่

ไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นจะตามมาหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวท่านก็ลองดูเอาละกันว่ายี่ห้อไหนยังไงนะฮะ
ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วสินค้าหลายอย่างปรับราคาสูงขึ้นค่ะ
ไฟก็แพงขึ้นแต่รายได้มันไม่ได้สูงขึ้นไงพี่อุ๋ย